คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
พัทธลุงมีอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกหมากมาเต็มคันรถ
เสียหลักชนท้ายรถเก็บขยะนะครับ
ทำให้คนขับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางมาช่วยชีวิต
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยพัทลุงใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดซากรถกระบะสีขาวเพื่อช่วยชีวิตนายอับดุลเลาะห์ยูโซอายุสามสิบเจ็ดปีคนขับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในหลังพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะบนถนนสายเอเชียในพื้นที่หมู่สองตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ใกล้กันพบกระสอบหมากที่บรรทุกมา
ไม่นานก็สามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ

นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้บาดเจ็บอีกสองคน
เป็นเด็กชายวัยเจ็ดขวบกับสิบเอ็ดขวบ
โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก

นายอับดูเลาะขับรถกระบะบรรทุกหมากมาจากจังหวัดยะลา

นายอับดุลล้อพยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
ก่อนที่จะชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลเขาเจียกอย่างจัง
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุบนสะพานข้ามคลองข้อควาย

ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร

พบศพนายธวัฒน์ศรีโชคอายุห้าสิบสามปี
อาชีพรปภนอนอยู่บนถนน
สภาพศพถูกรถทับจนร่างแหลกเหลว
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำล้มอยู่

บรรทุกเสาเข็มมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ทำให้ถูกล้อหลังเหยียบจนเสียชีวิต

เป็นช่วงที่ว่าถนนกำลังทำใหม่ครับอ่า

เลนซ้ายซ้ายสุดมาเรื่อย

เบียดไอ้คอสะพานแล้วก็

ใช่คือว่าล้มมาใต้ล้อผมแล้ว

เชิญคนขับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อ
ชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนพุทธมงคลตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับแขวงการทางวัดไซ
พบศพเด็กชายอายุประมาณ สิบห้า ปี นอนอยู่บนถนน สภาพศพมีแผลเวอะหวะที่หน้าอก
อีกคนเป็นชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลที่ใบหน้าและศีรษะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถบรรทุกทราบว่ากำลังไปส่งของที่โกดังบนถนนพุทธมงคล
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่มาด้วยความเร็ว
เสียหลักหลุดโค้งพุ่งมาชนด้านหน้าของรถบรรทุกอย่างจัง
ตำรวจเตรียมสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่งขับมาตามถนนในหมู่บ้านลักษณะขับสายไปมา
แต่จู่ๆก็พุ่งชนรถกระบะอีกคันที่จอดอยู่หน้าบ้านก่อนที่คนขับจะถอยรถแล้วรีบเร่งเครื่องขับหลบหนีไปทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาภายในซอยผาไทยผาเมือง
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ทำให้รถกระบะฟอร์ดสีดำของนายวิเชียรทองห่ออายุ ห้าสิบเก้า ปี ด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย
ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ารถคู่กรณีเป็นรถกระบะโตโยต้าสีบรอน
แต่ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคาดว่าน่าจะเป็นรถของคนในหมู่บ้าน
เบื้องต้นผู้เสียหายยังไม่แจ้งความกับตำรวจเพราะอยากให้ผู้ก่อเหตุออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แต่หากนิ่งเฉยก็พร้อมนำคลิปนี้เข้าแจ้งความดำเนินคดี